เอาหน้า แหมอย่าเล่นตัวเลย รุ่นไม่ไม่ได้ เล่นอะไรมาตั้งนาน แล้ว
รุ่นพี่ไม่มีเวลาให้เล่นตัวแล้วล่ะ

แล้วมัน บท เบิดอะ อะแล้วมันไม่มีบท เบิดอะ พี่โอเขา จำได้แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่
ฉันจำ ไม่ ได้ เออฉันจำ ให้ พี่โน่เป็นผู้ กำกับ

มันเจ็บคือเจ็บแทนโกโบริ เห็นคนที่รักกำลังจะเสียชีวิต
พี่โอพูดอะไรมาก็ตามพี่พูดว่า
เราเจ็บปวดแทนเขา ครับเชิญครับแล้วไงต้องนั่งไหน

นั่งนี่ไงโอนโอนอนตัก นอนบน
นี่นี่นี่เป็นพื้นอ่าเนี่ย นั่งท่าไหนอะ เฮ้ย อ้าว เราเป็นผู้หญิง ก็ให้นอนตักเว้ยก็แหมเขาระเบิดระแบดกันอยู่

โอนหนุนตักลงไป อ่าโอนหนุนตักไป เออเออ

เชิญโกฮับ เริ่มได้เลยครับโกฮับ หรือ

เอาใหม่ Camera action. ได้

ถ้าลูกของเราเป็นผู้ชาย

ผมอยู่บนทางช้างเผือก

โออิชิ โออิชิ และแล้ว
และแล้วทั้งสองก็ไปสู่ทางช้างเผือกด้วยกันไปด้วยกัน นี่ฉันอินนะ

โอ้โห ไอ้ไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่นอนอะไม่ใช่ขา

ทาครีมมา

วันนี้เราเชิญพี่โน่กับพี่โอมานะครับ

เขาอยาก รู้ว่า โอ โน่จะกลับมารวมกันอีกไหม อะ หายกันไป ไหน เอ

ยังไงก็คือเดี๋ยวรอให้โอสุขภาพร้อย
ปั๊บก็จะหาอะไรทำกันแล้ว นะครับ เพราะว่าครับผม

ก็ จริงๆโอโน่เป็นลิขสิทธิ์ของทีวีทันเดอร์เขาครับ นะครับ เป็น เหรออ่า อ่า
ถ้าเป็นเป็นรายการโทรทัศน์จะเป็นของของทีวีทันเดอร์เขาครับ

ทางผู้ใหญ่เขาจะให้กลับมาทำโอโน่ไหม
นะครับหรือว่าถ้าเราจะต้องไปทำกันเองนะครับ
ก็อาจจะจะเปลี่ยนชื่อใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แล้วแต่คือ

ก็คือรอให้ผมมีสุขภาพที่เต็มร้อยก่อน

ซ็นต์ละ จะถามอยู่เหมือนกัน

ครับผม ถ้าเต็ม

อ๋ออ๋อโอเคโทษโทษโทษสองเปอร์เซ็นต์

ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์จะขนาดไหนครับ

พี่โอฮะ มีคนฝากถามว่า
จะได้กลับมาเห็นพี่โอมีผลงานให้เราดูเยอะๆ

ความกรุณานะครับของท่านผู้จัดนะครับ
หรือว่าท่านผู้ที่ทำรายการ
ผู้จัดละครนะครับ ครับ

ครับผม อ้าวแต่โน่ก็เอาโอไปเล่นละครเหมือนกัน
วันนี้ บ้านอยู่รามอินทรา กัน

มามูนสตาร์ต้องขึ้นทางด่วน อ่า

สิบบาท

ไม่ไหว วิ่งหนีระเบิดอะไรเงี้ยหอมหอม

หรือฉากฉากบู๊ อ่าอันนี้ขอหน่อย

แล้วแล้วถามว่าทุกวันนี้ ทุกวันนี้เราสี่คนงานเยอะไหม ไม่

ทำไมอะค่าตัวแพงไอ้พวกนี้
อะแล้วพี่โน่นะฮะอัปเดตหน่อยตอนนี้ก็หาย หายไป พี่โน่

ไม่ได้ หายหรอกครับก็ยังมีรายการประจำนะครับที่ ก็ทำมายี่สิบกว่าปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีแล้วก็ยังใช่ ครับ

ยังอยู่ ถูกยัง สนุก นะครับก็ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่เหมือนเดิมนะครับในขณะที่รายการอื่นตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรก็เป็นผู้จัดละครอะไรเองด้วย มาอยู่

แล้วก็พาน้องไปเล่นละคร ให้โอกาสให้โอกาสน้องชาย ได้ไปเล่นละครกับ พี่ชายด้วยแม่ ครับผม ครับ

เขาไม่ให้เลยฮะ เขาให้
เขาให้แต่เขาบอกว่าเฮ้ยช่วยๆกันไปก่อนนะ
รายการนี้นี่โอ้โหซาบซึ้งอยากจะพูดคำนี้เหมือนกันค่ะวันนี้ที่มา ขอบคุณมากช่วยๆกันไปก่อน ครับผม ครับสุดยอด

ไม่คำว่าช่วยช่วยไปก่อนหมายความว่าเราไม่เซ็นเช็คเราให้รับเงินสดช่วยรับไปเลย เราไม่ชอบใช้เช็คบริษัท
เราไม่ชอบใช้เช็ค ช่วยนิดโอ้โหโอ้โห นอบนอบ

อาใจอาใจ อ๋อ

เอาเชื่อนะฮะว่าวันนี้นะฮะแฟนๆของพี่โอพี่โน่คงจะหายคิดถึงแล้วนะฮะ
แต่บอกเลยว่าสองคนนี้นี่มีเรื่องคุยเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเชิญมาอีกรอบนึง
นี่ยังไม่ได้คุยอะไรมากเลยนะ เอางี้ไหมล่ะเราก็คุยกันสักสองเดือนไหม เราจะรอวันนั้นนะฮะวันที่พี่โอและพี่โน่กลับ

เราเรารวบรวมกฎหมายที่แปลกๆประหลาดประหลาด
โดยเฉพาะกฎหมายเกี่ยวกับทางเรื่องเพศ

คู่รักที่มีเพศสัมพันธ์กันในรถยนต์ที่ยางแบน

ถือว่าผิดกฎหมายจะถูกปรับ

ก็ไม่